ฟุบฟิบฟุบฟิบหลีได้กลิ่นทะแม่งทะแม่ง
กลิ่นเหมือนจะมีคนถูกหวยเพราะนี่คือสิริมงคลเอ็กซ์เพรสสแกนเลขเด็ด
จากกระแสข่าวทั่วทุกสารทิศมาเล่าสู่กันฟัง ไปที่ข่าวแรก
ข่าวนี้คอหวยมาตามนัดตามซ้อมเลขทะเบียนรถบิ๊กตู่อยากรู้อดีว่าเลขอะไร
ใบ้กันไว้ตามนี้ท่านบิ๊กตู่มาจังหวัดปัตตานี
คนตาดีถามทะเบียนอะไรหนอสองสองศูนย์สามอาจจะพอแต่หลีขอทะเบียนเครื่องบินฟินจังเลยโอ้โหถ้าได้เลขทะเบียนเครื่องบินหรือว่าคอหวยจะได้พลิกแพลงตะแคงเลขกันสนุกสนานกว่านี้ แต่แค่นี้ก็แทงตรงเป้าไOkay. ด้แล้วค่ะ
ข่าวต่อไปมันก็จะตรงตรงหน่อย กับข่าวชุมนุมหวยสามัคคีที่แห่ไปลูบไซลมที่คำชะโนด เพ่งดูดีๆจะมีเลข
ตามกลอยนี้ว่าไว้คนรักหวยตามนิ้วสากหน้าผากย่นนิ้วถูวนให้ขึ้นเลข
เขาบอกมาพากันงงอันนี้ก็ต้องใช้จินตนาการกันนิดนึง
บรรดาเซียนเขาบอกมาว่าเห็นสองสามกันให้ลืมเอาไปวิ่งกลับสลับเลขกันอีกทีนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีกุมชาวกุมจะมาพร้อมกับงานอันลนมือ
นอกจากงานที่ลนมือจะยังมีเงินที่ล้นกระเป๋าด้วย
แหมเหนื่อยหน่อยแต่อร่อยปากนะคะพี่
อันดับสี่ราศีเมทุน
เดือนนี้เป็นเดือนทองของพี่เมทุนเลยนะจะบอกให้
เขาว่าจะมีเงินบินเข้ากระเป๋าแบบฟินฟิน
แหมชงซะขนาดนี้งวดนี้เต็มเต็มเลยจะรอไรล่ะคะ

พี่ปุ่นนี้จะได้เงินจากหลายทาง
ทั้งการทำงานหนักและการกู้เงิน
รวมไปถึงการเสี่ยงดวงซึ่งก็คือหวย
นั่นแหละค่ะพูดกันตรงตรง

พี่กรกฎแกจะโดนโชคกระแทกหน้า
เพราะมีเกณฑ์จะได้เงินแบบฟุก
ถ้ารู้งี้แล้วซื้อยกแผงไปเลย
ไม่รวยก็จนกันไปข้างละทีนี้

อันดับหนึ่งราศีมังกร
มังกรก็จะได้เงินมาฟุบแบบพี่กรกฎ
แต่จะเป็นเลเวลอัพของพี่กรกฎอีกที
คือว่าพี่กรกฎเห็นแล้ว

ยอมใจพี่มังกรจริงโวย
อะสรุปตารางสั้นสั้นห้าราศี

ให้ได้ทบทวนว่าเลขไหนอยู่ในใจ
ก็ให้กำตังไปที่แผงเลย
อย่าว่างั้นนี้เลยนะพี่
หรือว่าวันนี้รีบออกไปจัดเด็ดกันคนละใบ

ให้ได้ลุ้นกันหน่อยงวดนี้

หลีขอให้ทุกคนโชคดี